ดูรถบรรทุกแกรบคันนี้หน่อยค่ะ
คือเขาบรรทุกแกรบมาแบบสูงมากเลยนะ

แต่จังหวะที่ขับมาเรื่อยกำลังจะผ่านสะพานลอยคนข้ามคุณผู้ชม
ให้ดูกันหน่อยค่ะว่าไอ้แกรบที่มันทุกมาสูงแล้วผ้าใบตรงนั้นน่ะมันเป็นยังไง
ค่ะ โอ้โห ดูคลิปนี้คุณผู้ชมบางคนแบบว่าแบบก้มคอก้มหัวลงแล้วอะเพราะว่าอยากจะให้พ้น
แต่มันไม่พ้นจริงเมื่อกี้เห็นจังหวะใช่ไหมคะเดี๋ยวจะให้ดูใหม่อีกรอบนึง
นี่ค่ะรถคันนี้เนี่ยคือเขาบรรทุกแกลบมาสูงมากแล้วผ้าใบที่คุมอยู่จังหวะที่จะลอดใต้สะพานลอย

แกรบที่บรรทุกมาแบบสูงนั่นน่ะกระจายเกลื่อนเลยค่ะ
แล้วรถคันที่ติดกล้องหน้ารถเนี่ยโอ้โห อันนี้สติดีมากจริงนะ
ถึงแม้ว่าแกรบเนี่ยมันจะลงมาที่กระจกหน้ารถ
แล้วคนขับเองตั้งสติไม่ได้เหยียบเบรกกระทันหัน

พยายามประคองรถแล้วให้ผ่านไปได้ค่ะ
มันบังหมดเลยนะตอนจังหวะนี้เนี่ยเห็นไหมฮะมันมืดหมดเลยอะใช่
คุณผู้ชมอย่าคิดว่าแป๊บเดียวนะอันนี้คือสปีดภาพให้เห็น

แต่จังหวะที่คนขับรถคันนี้เขาสติดีก็เปิดที่ปัดน้ำฝนเพื่อเคลียร์แกลบแห้งตรงนั้น
แล้วทำให้มองเห็นเส้นทางประคองรถขับต่อไปได้
นี่คือสะพานลอยคนข้ามที่บ้านสามเหลี่ยมอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานแล้วรู้ไหมคนที่ขับรถคันนี้
เป็นพี่นักข่าวของเราเป็นพี่ผู้ช่วยผู้สื่อข่าว
ไทยรัฐประจำจังหวัดสุพรรณบุรีพี่นันทชัยสิริอรุณรัตน์ค่ะ
แล้วอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยพี่นานาชัยเองเนี่ยสติดีมาก
ชะลอรถแล้วเปิด ที่ปัดน้ำฝนหลังจากนั้นเนี่ยเห็นทางเสร็จแล้วปั๊บ
ก็ประคองรถต่อแล้วคิดดูสิ ถามว่าเอ๊ะพี่นันทชัย
ซ้ายจอดข้างทางไหมมาดูความเสียหายของรถหรือเปล่า
นันทชัยบอกว่าคือรู้แหละว่ารถไม่ได้เสียหายอะไรมาก
เพราะว่าแกรบมันก็เบาด้วยนะคะแล้วอย่างหนึ่งรักหน้าที่ยิ่งชีพจริง
จะไปทำข่าวต่อค่ะ เออไม่หยุดรถไม่ได้ดูอะไรเลย ฮะ
เพื่อรีบขับรถมุ่งหน้าไปไปทำข่าว โอ้ไม่ได้จอดคุยกับคนขับรถบรรทุกแกลบ
ไม่เลยไม่เลยค่ะนี่แหละแต่ว่าพี่นันทชัยก็ฝากมานะคะ
อยากฝากถึงผู้ประกอบการที่ต้องมีการขนส่งสินค้าแบบนี้ค่ะ
เรื่องของการคลุมรัดมัดให้ดีอันนี้สำคัญ
แล้วก็ต้องเช็คความสูงของสิ่งที่เราบรรทุกมาด้วย
ถ้าเกิดว่าผ่านเส้นที่ผ่านประจำเนี่ยต้องรู้ว่าความสูงที่จะต้องลอดใต้สะพาน
สะพานลอยสะพานกลับรถอะไรมันมีความสูงเท่าไหนจะได้ไม่เกิด
เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ